แต่ว่าเริ่มต้นครับไปดูวินาทีชีวิตฮะ

คุณปู่หลานแล้วก็คุณยายครับ
มาจากถนนฮะแล้วจู่เป๋มา
แล้วไปชนตรงบริเวณที่คุณปู่
กำลังอุ้มหลานพาเดินเล่น

แล้วก่อนหน้านั้นยายเพิ่งจะพาหลานมาส่งให้กับคุณปู่

คุณเก้าวินาทีจริงด้วยอะ ใช่ครับ
ลูกศรที่ชี้ผู้หญิงคนนี้คือคุณยาย

เดี๋ยวลองดูภาพตั้งแต่ตอนแรก
ตอนที่คุณยายอุ้มหลานเดินข้ามถนนข้ามฝั่งมา

นี่ครับช่วงเช้าที่ผ่านมา
ยายอุ้มหลานชายอายุประมาณขวบเศษ

ซึ่งด้านซ้ายมือนั่นคือบ้านของคุณปู่ครับ

ยายพาหลานมาเยี่ยมปู่ครับ
จังหวะนั้นคุณยายปล่อยหลานลง

นั่งกินกาแฟอยู่ตรงเก้าอี้หน้าบ้านตรงนั้นครับ
หลังจากนั้นไม่นานตัวคุณยายลุกเดินเบี่ยงหลบมาทางด้านซ้าย
แล้วเหมือนจะเดินย้อนกลับมาก้มหยิบอะไรสักอย่างหนึ่งจังหวะนี้ฮะ
ค่ะ มา แล้ว โอ้โห กวาดเลยนะนั่นน่ะ แล้วรถตู้ มาจาก ไหนไม่รู้เนี่ย

ข้างกระถางต้นไม้คือคุณปู่ที่อุ้มหลานอยู่ฉิวเฉียดฮะ

นั่นนะครับเจ็บเล็กน้อยคุณ อุ้ยสุดยอด
ชาวบ้านตกใจมากครับ คุณพระช่วยมากมากเลยอะ
ถูกต้องครับแล้วคุณพระช่วยจริง
เนื่องจากว่าคุณปู่เขาเชื่อว่าเป็นบารมีหลวงพ่อลำไย
อดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งลาดย่าเป็นเกจิที่ชาวบ้านนับถือครับ
ตำรวจสภลาดญาติจังหวัดกาญจนบุรีรับแจ้งเกิดอุบัติเหตุ

บริเวณแยกนี้ฮะใกล้กับวัดทุ่งลาดย่าเลย

คนแรกปู่อายุ หกสิบหก นะฮะ
ร้อยตรีนรงนี่นะฮะลำดับศักดิ์เขาเป็นปู่แล้วนะมีหลาน
ถูกเศษกระถางต้นไม้ที่แตกเนี่ยบาดเข้าที่ขาสองข้าง
อีกหนึ่งคนก็คือหลานชายอายุขวบเศษครับ
และอีกหนึ่งคนคนขับรถตู้ชื่อนายวัญชนะอายุ ยี่สิบหก ปี
บาดเจ็บจากแรงกระแทกนะฮะ

คุณปู่บอกว่าปกติจะนั่งดื่มกาแฟตอนเช้าข้างบ้านทุกวัน
แล้วดูสภาพรถตู้สิครับเฉียวชนมาแรงมาก
นี่จุดนี้ที่นั่งกินกาแฟนี่นะฮะแก้วกาแฟยังอยู่เลยอะ
เช้าที่ผ่านมายายพาหลานมาเยี่ยม

จังหวะนั้นรถตู้พุ่งเฉียดตัวไปแบบบุดหวิดเลยครับ
กระถางกระเด็นมาถูกขาแล้วก็ตัวของหลาน
เชื่อว่าที่รอดเพราะบารมีหลวงพ่อลำไย
อดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งลาดย่าเป็นเกจิที่ชาวบ้านนับถือ
เพราะว่าแม้ละสังขารแล้วแต่สังขารท่านไม่เปื่อยไม่เน่านะฮะ

นั่งอุ้มหลานเสร็จก็จะเดินตามแนวเนี้ยไปดูปลา

ตอนนั้นเห็นเลยไหมว่ารถพุ่งเข้ามา
นั่งก็เห็นต่อหน้านะครับมันมาอย่างเร็ว
ถามหลานว่าวันนี้ใส่การ์ตูน การ์ตูนอะไร
พูดจบรถก็ต่อหน้า
กลัวรถจะชนประตูตัวนี้เพราะตรงหน้าบ้าน
เพราะแม่เขาแม่เขาอยู่ด้านใน
มองแล้วโอเคไม่เป็นไร

เจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองก็ต้องปลอบขวัญหลานแหละ

ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ขวบเศษเองนะฮะ
คนขับรถตู้อ้างว่าเขาขับรถมาแล้วหลับใน

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ